มีเรื่องราวของสุนัขชื่อว่าเจ้าหลง
ไปรอเจ้านายอยู่ที่เกาะกลางถนนจันทบุรีนะคะ
ตามหากันว่อนเลยว่าใครเป็นเจ้านายตัวจริงแต่
สุดเรื่องเศร้าค่ะ เจ้าหลงถูกรถชนตาย
แล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวไป
ว่ามีคนพยายามจะไปรับเจ้าหลงไปเลี้ยง
เพราะคิดว่าเป็นหมาของตัวเองที่หายไป
ไปตะโกนเรียกพอลล่าพอลล่าก็ไม่หัน

มีรูปมายืนยันก็ไม่หันมา
แล้วเราเคยเล่าไปแล้วด้วยนะว่าน่าสงสารมากและอันตรายมาก
คือคนไปตามหาเจ้าหลงมันตกใจมันก็วิ่งหนี
ผู้สื่อข่าวไปทำข่าวเจ้าหลงมันตกใจมันก็วิ่งหนี
พอมันวิ่งหนีเนี่ยมันอันตรายมันเสี่ยงจะถูกรถชน
นะคะล่าสุดก็เรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานมาค่ะ
ว่าเจ้าหลงเนี่ยถูกรถชนตายอย่างอนาถนะคะ
ช่วงใกล้กับโค้งบางหนองขอนหมู่ หนึ่ง
ตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ทราบว่าเจ้าหลงถูกรถยนต์ไม่ทราบประเภท
ชนอยู่บริเวณริมถนนใกล้กับที่พักอาศัยจนช่วงกลางลำตัวถึงด้านท้ายนะคะ
เป็นแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุขึ้นเนี่ย
ก็มีคนถ่ายภาพนำมาลงในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก จันทบุรี จนเกิดเป็นกระแสในโซเชียลนะคะ
เบื้องต้นก็มีรายงานว่าสมาชิกกลุ่มคนรักสุนัขก็เดินทางมารับร่างเจ้าหลง
เพื่อนำกลับไปเผาที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เจ้าหลงสุนัขรอนายเนี่ย
ก่อนหน้านี้อย่างที่พี่มิ้วเล่าไปก็เป็นข่าวโด่งดังนะคะทั้งหน้าสื่อแล้วก็ในโซเชียล
ชอบนั่งอยู่ในร่องกลางถนนมองรถยนต์ผ่านไปผ่านมา
ราวกับคอยเจ้าของมารับกลับบ้านค่ะ หลังจากเป็นข่าวก็มีผู้มาแสดงตัวมากมายนะคะ
ว่าเป็นเจ้าของกันอย่างต่อเนื่องสุดท้ายจะหลงไม่ยอมไปกับใคร
แล้วก็ยังมีอาการตื่นคนตามมาจนต้องเดินข้ามถนนไปมา
เดือดร้อนผู้ที่เป็นห่วงค่ะจ้องร้องขอไปทางปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรี
ให้มาช่วยเคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็นำมาซึ่งผลสรุปด้วยการตามยิงยาสลบนะคะ
ทำให้เจ้าหลงเนี่ยต้องหนีตะเลิศหายเข้าไปในป่า แต่ก็เกิดกระแสดราม่าโจมตีต่อค่ะ
ว่านี่เป็นการทารุณสัตว์ทำเกินกว่าเหตุ
ชาวบ้านก็ได้ขอร้องให้งดการนำเสนอข่าวเจ้าหลงเพื่อจะได้ไม่ต้องมามีคนมารุมล้อมแบบนี้นะคะ
แล้วเจ้าหลงจะได้ไม่ต้องตื่นคนอีก ก่อนที่เจ้าหลงจะมาจบชีวิตอย่างน่าเศร้านะคะ
เป็นเมืองนอกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะต้องเขาจะไม่ปล่อยเอาไว้ริมถนนแบบนี้นะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่านอกจากจะเป็นอันตรายกับตัวเจ้าหลงเองเนี่ย
มันเป็นอันตรายกับผู้ที่ขับขี่รถยนต์ด้วย
เขาก็จะเหมือนกับว่าจับไปไว้ในสถานในศูนย์ที่เขาดูแล

ควรจะจับไปดูแลก่อนแล้วก็รอเจ้าของให้ไปรับอีกที